กับลูกทุ่งสาวค่ะพี่ตายอรไทย
วันเกิดเขาครบรอบสี่สิบสองปี

เดี๋ยวเราให้ดูภาพบรรยากาศนิดหนึ่งก็แล้วกัน
พี่ตายเนี่ยบอกไว้ด้วยนะคะว่าวันเกิดปีนี้อบอวนไปด้วยรอยยิ้มค่ะ
อิ่มไปด้วยความรักอบอุ่นหัวใจที่สุดเลย
มีความสุขสบายใจมากจากครอบครัวเพื่อนพี่น้องแฟนคลับทุกคนค่ะ
เป็นปีที่สู้ทุกอย่างสู้สุดไปเลยค่ะ
แฟนคลับก็ตามมาซัพพอร์ตกันถึงที่นะ
ยกเค้กน่ารักค่ะมาหลายก้อนเลย
ไปให้พี่ตายเป่าถึงที่นาไทยนาตายจังหวัดนครนายกค่ะ

เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะแล้วก็เป็นกันเองมากเลยค่ะ
ก็วันเกิดเขาเนี่ยแอบติดขึ้นอันดับทวิตเตอร์อันดับหนึ่งด้วยนะ
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเลย ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เยอะจริงจริง อืมหลังจากนั้นค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ
พี่ตายนั้นก็ได้เดินทางไปไหว้ขอพรนะคะที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดค่ะ
ที่เขาเรียกว่าเป็นคำชโนธเมืองปฐุมธานีนั่นแหละ
เพราะว่ามีความเชื่อว่ามีพญานาคคอยปกป้องรักษาหลายคนเลยนะคะ
นิยมเดินทางไปขอพรที่นั่นและตัวของพี่ตายเองเนี่ยก็ไม่ไม่
ก็มีความเชื่อนะคะเกี่ยวกับพญานาคด้วยเช่นกันค่ะ
พี่ตายนะคะบอกไว้ด้วยว่าวันเกิดปีนี้ค่ะตั้งใจมาไหว้ขอพรจากปู่ย่า
ก่อนจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็ขอร่วมอวยพรให้พี่ตายด้วยนะคะ
แล้วก็ซัพพอร์ตผลงานพี่ตายเสมอไปเลยค่ะ
แฟนคลับนี่เขาเหนียวแน่นนะตั้งแต่อัลบั้มแรกจนถึงอัลบั้มล่าสุดเนี่ย
ยังแบบตามพี่ตาย Happy Birthday พี่ตายด้วยนะคะอายุครบรอบ สี่สิบสอง ปีจ้า
เลขสวยมากนะคะเจอกันวันที่หนึ่งค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ